สะเทือนขวัญแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายอีกแล้วนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกาะศรีชังนะฮะมีสาวชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นชาวเยอรมันเขาถูกฆ่าคมขืนแล้วก็เอาศพไปหมกที่โขดหิน
สุดท้ายตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มคนร้ายได้
เขาก็บอกว่าเหตุผลที่ทำเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เมินไม่ยอมคุยกับเขา
มองหน้าก็ไม่ได้ไม่มองก็ไม่ได้
ก็เลยฆ่าข่มขืนแล้วก็เอาศพไปหมก
เอาไว้แบบนี้เป็นการอำพลางคดีครับ
ผลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยตำรวจโรงพักเกาะศรีชังอำเภอกเกาะศรีชัง
อยู่ที่หมู่หกตำบลท่าเทววงศ์นะครับ
ไปพบศพผู้หญิงชาวต่างชาติสภาพนี่ถูกก้อนหิน
ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ทับถมอยู่นะฮะ
แล้วก็มีใบไม้แห้งเนี่ยกองถมคือต้องการจะอำพลางศพเอาไว้นะครับ
เห็นแต่ส่วนแขนโผล่ออกมาแล้วก็ขาสองข้างรวมทั้งศีรษะด้วย
จากการตรวจสอบร่องรอยถูกของแข็งทุบตีที่ศีรษะและใบหน้าหลายครั้งจนผิดรูปจำไม่ได้
ที่ขาหนีบมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
คาดว่าคนร้ายจะมีการข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมอำพรางจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแล้วตอนไปเจอนะครับ
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวมิเรียมเบลเต้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นสัญชาติเยอรมันครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็กระจายกำลังกันไป
กระจายกำลังกันไปทั่วเกาะศรีชังเพื่อไปหาบ่อแสผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบบุคคลที่เข้าออก
รวมทั้งก็ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ไปจับกลุ่มรวบตัวนายรณกรร่มรื่นอายุยี่สิบสี่ปี
เขาอยู่ที่หมู่สองตำบลท่าเทววงศ์อำเภอกเกาะศรีชัง
แล้วก็สอบสวนนานกว่าสามชั่วโมงนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าผู้ตายจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจครับ
สอบสวนทราบว่าผู้ตายมาเที่ยวพัทยา

นั่งเรือโดยสารข้ามมาจากอำเภอศรีมราชาเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวาน
ก่อนจะเช่ารถจักรยานยนต์ขี่ท่องเที่ยวจนไปเจอกับนายรณกร
พอไปทักทายกันคุยกันเขาบอกว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมคุยด้วย
เขาพยายามติดตามไปยังบริเวณโขดหินทางขึ้นยอดเสาทง
ก่อนจะตามไปถึงแล้วก็ไปก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวก่อน
เมืองต้นแจ้งข้อหาฆ่าข่มขืนโดยไตรตรองไว้ก่อน
ก่อนจะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหเหตุผลคือก็เขาไม่คุยด้วยอะครับ
เขาไม่ยอมคุยกับผมเขาเมินผมหนีผมผมก็เลยฆ่าข่มขืนเขา

คุณจะต้องทำอย่างนี้คนที่ทุกคนที่เขาไม่มองคุณและไม่คุยกับคุณไหมอะ

เขามีสิทธิ์เขาจะคุยหรือไม่คุยกับใครก็ได้เขาไม่คุยก็ปล่อยเขาไป
ข่าวออกไปยังต่างประเทศในภาพลักษณ์ของประเทศไทยก็เสียอีกแล้วนะครับ
หลังเนี่ยชนบุรีรู้สึกว่าข่าวโหดจะเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ